เมื่อวานนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา
ส่วนประเด็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงคนใหม่นะครับจะได้ข้อสรุปภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
เป็นประธานในงานเลี้ยงปีใหม่สื่อมวลชนประจำปี
พร้อมกับได้มีการพูดถึงภาพรวมในปีที่ผ่านมาว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
แม้ว่าทีมหญิงจะไม่สามารถผ่านไปเล่นในศึกโอลิปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงนะครับ
สมพรเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้มีการพูดคุยภายในคณะกรรมการบริหารสมาคม
อาจจะเป็นโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลกลับมาทำทีมต่อ
โค้ชไทยคนอื่นรวมทั้งชาวต่างชาติที่เป็นตัวเลือก
แต่ก็คิดว่าถ้าเป็นโค้ชยุโรปจะไม่เหมาะกับทีมไทย
ทุกอย่างจะได้ข้อสรุปภายในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ไม่น่าจะเกินเดือนหน้านะครับก็คงจะต้องรู้นะครับนะครับเพราะว่าที่จริงก็ก็มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับเพียงแต่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับโค้ชโค้ชด่วนเขาหน่อยนะครับแล้วก็คุยกับทางผู้ที่เป็นคีย์แมนสำหรับการวางแผนว่าเขาสามารถที่จะทำตามแนวทางที่เราที่ทางผู้บริหารกำหนดให้ทำได้ไหมนะครับ
สิ่งที่เราขาดตอนนี้ที่เราคุยกันก็คือ
เราคิดว่าเรื่องผู้ฝึกสอนเราไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่
แต่สิ่งที่เราขาดอยู่ก็คือคนที่จะมาสร้างความเข้มแข็ง
สร้างเข้มแข็งทางร่างกายนะครับให้กับนักกีฬา
ส่วนรายการแรกของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยคือ
ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายนนี้
โดยมี สี่ ทีมเข้าร่วมก็คือไทย ญี่ปุ่น จีน แล้วก็ไต้หวันนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งรายการสำคัญ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพก็คือวอเล็กบอลเนชั่นลีกสนามห้านะครับ
ซึ่งปีนี้จะมาจัดที่สนาม สี่พันโรงยิม สี่พัน ที่นั่งที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ ครับก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะฮะเชียร์กันหน่อยนะครับ ด้วยคุณไกรสอนนะครับ ขอบคุณค่ะ